และวันนี้เป๊กมีคู่เพื่อนสีที่เรียกได้ว่า
เขาเป็นแบบสวยแบบหล่อแบบหน้าตาดี

คุณโบนัสและคุณปาร์ค
ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เต้นให้
คุณคะคุณสูงหรือว่าดิฉันเตี้ยคะเนี่ย

ปกติก็ช็อปค่ะ ได้อยู่

แล้วแต่ถ้าเป็นของกินอย่างเงี้ยชอบมาก

แล้วเวลาไปซื้อเนี่ยดูราคาบ้างไหม
วันนี้แหละความรอบครอบของคุณจะเป็นประโยชน์กับคุณทั้งสองคนมาก

เพราะว่าถ้าคุณพลิกดูป้ายราคา
แล้วคุณจำได้แม่นว่าของชิ้นไหนราคาเป็นยังไงแล้วก็

ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นะ อืม
เย็นนี้กินอะไรอะ อะไรก็ได้

ลองนึกมาสักอย่างที่มาถามแล้วอะไรก็ได้
ก็กูไม่ใช่คนเรื่องมากไอ้กินอะไรก็ได้

พอพาไปกินสุกี้ก็บอกอยากกินปิ้งย่าง
อะไรก็ได้มึงกินอะไรกูกินได้หมดแหละ

มึงกินอะไรกูกินไอ้นั่นแหละอะไร ก็ได้ แล้วพอพาไปกินก็ไม่ชอบ

อะไรก็ได้ เอ้ย อะไรคือ

ไม่ใช่ที่บอกเนี่ยหมายถึงว่า
ปรึกษาทีไรเถียงกันทุกทีเลย ก็แน่
ไม่ต้องเลย ถ้าปัญหาเยอะแบบนี้นะ

มีหน้าที่อะไรมามาพักงานผมสองคน
ผู้จัดการ เฮ้ยใครแต่งตั้งให้

ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย
ทำไมเราไม่ช่วยกันคิดผัดกันคิด
เออ เอ็งพูดถูกงั้นเอ็งคิดก่อนเลยเบิร์ด

แล้วจะกินอะไรอะนะไอ้กินได้หมดของน้าเน
นี่นี่นี่มาใกล้ๆยายมาใกล้ๆยาย กินส้มตำมาแหละบอล
ส้มตำมาสะอาดแต่แม่ค้าอาจจะดูสกปรก

เอาแซ่บๆนะไม่ต้องหวาน อืม
เอาหวานหวานๆไม่แซ่บเนาะ เพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ยเอาแซ่บๆ
ต้องหวาน เดี๋ยวไปตีเขาสนิทกับเขาเหรอเนี่ย ไม่รู้กูตีก่อนแหละ ยายหูไม่ค่อยดีลูกยายหูไม่ค่อยดีเออ ไม่ต้องหวาน
แซ่บ ก็บอกหูไม่ดีไง โอ้ยตะโกนทำไมเนี่ย อ่ามา หวานนะ เออเออ
ไม่ต้องหวาน หวานอะ นี่แหละอะ โอ้โห นี่ตำดิบๆเลยเหรอ
อืมเนี่ยสูตรยายอะไรนี่ ได้มาจากไหนสูตรอาจารย์ สูตรเนี้ยแม่ยายคนคิด ก็ใส่รอบ นี่ โอ้โห นี่อยู่
สะอาดแน่นอน ขนาดกูอยู่ตรงนี้มีแต่กลิ่นพริก

ฟันทอง อะไร

เนี่ย มาแลกกันแลกส้มตำยายก็ได้
เนี่ยยายอุตส่าห์ตำให้เนี่ย เฮ้ย ช่วย คนแก่ได้ แพ้ท้องเห รอ

ผักกาดดอง นะใส่ ขนมจีนนะ โอ้อร่อย เออใช่ เฮ้ยเนี่ยเขาไม่ได้ทำ

อยากกินเปรี้ยวๆมัน ก็ต้อง เออ พี่ เอาเด็กดองให้ยายกิน เด็กดอง เขากินเด็กดองโอ้โห เอางี้ดีกว่า

รู้ อะ แต่มะยมดองของฉันเนี่ยมันถูกกว่าเขา จะได้ หน่อไม้ ดองก็ต้มได้อะ ผักกาดดอง
ประกาศดองถูกกว่า หน่อไม้ดองหาง่ายถูกกว่า เอาเอาวันที่ถูกที่สุดให้ยายดีกว่าลูก
เอ้ย เอ้าแล้วตกลงของดองสามแบบนี้แบบไหนราคา